คุณผู้ชมพาไปทานอาหารปลากันหน่อย
เขาบอกว่ากินปลาดีต้องกินปลาแม่น้ำ
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีร้านอาหารปลาแบบนี้

ติดตามในช่วงตลอดกิน
โอ้โห สุภัสรา น่ากินมาก
สุดค่ะเอาร้านชื่อว่าร้านครัวปลาแกรบนะคะ
อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ชอบแค่ชอบป้ายนี่ก็รู้แล้ว
มันเป็นร้านแบบบ้านเก่าอะ
อาหารป่าอาหารพื้นถิ่น

ทุกโต๊ะต้องสั่งก็คือต้มยำปลา

และฉู่ฉี่สดก็มีทอดมันปลาไก่ก็อร่อยคุณป้าว่างั้นนะคะ

ยังไง ไปถามคุณป้าชื่อว่าคุณป้าแกรบชาติไกลบัญชาค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยก็ทำกับลูกสาวสองคนชื่อว่าคุณพิรม
ก่อนหน้านี้มีอาชีพรับซื้อปลาและขายปลาสด

แล้วก็เลยเอ๊ะถ้าไหนเราก็ได้ปลาที่สดมาแล้ว

กินได้ทั้งกล้างเลย ถูกต้องเคี้ยวไปเหอะทั้งตัว
และนี่ย้ำนะว่าเกิดจากตอนแรกที่คิดว่าโอ๊ยได้ปลามาเยอะแล้วก็เอามาทำอาหารขายดีกว่า
ทำเสริมไปเสริมมาผ่านไปยี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
ขายดิบขายดีสิคะตอนนี้ กลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว
ชูทีแห้งลูกเด็ดเลยนะอีกชื่อนึงเขาเรียกว่าลูกปลาเนื้ออ่อนหรือลูกเจ้าพระยา
ทอดก่อนทอดก่อนทอดให้กรอบทั้งตัวก่อนแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนใส่พริกแกง
กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมปรุงรสแล้วหลังจากนั้นเอาลงไปคลุกกัน
ได้มาละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ดิฉันจะบอกว่า ปลาเนื้ออ่อนปกติแล้วกิโลกรัมละห้าร้อยขึ้นเฮ้ย ราคาไม่แพง
ใช่ไอ้ปลาเนื้ออ่อนจริงๆมันแพงนะ มันแพงมากแต่จานนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เมนูอื่นทอดมันปลาไก่ก็ดีร้อยเดียวเองต้มยำปลาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับชนิดของปลา
ขาดไม่ได้ยำปลาช่อนทอดกรอบ จานนู้นมุมนู้นมุมนู้นมุมบนนู่นร้อยห้าสิบบาท ต้มยำโอ้ยพริกแห้งด้วย
ใครที่อยากไปนะคะแล้วอยากโทรไปถามก่อนคุณป้าวันนี้มีปลานู่นไหมปลานี่ไหม
โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะคะ
สาม หก สอง สี่ สี่ สอง เก้า แปด ค่ะครับ หิวข้าวค่ะ ชุม แสง งั้น งั้นเดี๋ยวเราพักไปหาข้าวกินกันดีกว่า พัก ดี เออ